มาดูเรื่องทวงหนี้โหดที่จังหวัดสุรินทร์หน่อยคุณผู้ชมค่ะ
คือหลานสาวไปทำงานต่างจังหวัดแล้วก็ไปกู้เงินเอาไว้
แล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินนะคะปรากฏว่าเจ้าหนี้นะคะ
มาทวงหนี้พอยายไม่มีเงินให้มาทวงหนี้กับยาย
ยายไม่มีเงินให้ก็ถูกบังคับให้ถอดสร้อยคอทองคำ
แล้วก็เลสข้อมือนะคะรวมถึงบังคับให้เซ็นใบรับสภาพหนี้
แล้วก็จะเอาวัวในคอกไปด้วย ยายมาร้องเรียนบอกยายไม่ยอมค่ะ โอ้โห
ยายไม่ยอมจะขอให้ดำเนินการและต่อสู้ถึงที่สุดค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมู่เจ็ดตำบลตรึมนะคะ
อำเภอศรีขอรภูมิที่จังหวัดสุรินทร์คุณยายสุบินบุตรงามค่ะ
ร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวเลยบอกเมื่อเช้าวันที่ยี่สิบหก
มีคนแปลกหน้าเป็นในทุนเงินกู้สามคนเป็นหญิงสองชายหนึ่ง
มาที่บ้านคนผู้ชายเนี่ยบอกว่าตัวเองเป็นตำรวจ
แล้วบอกยายบอกว่าหลานที่ชื่อว่านางสาวอภิญญา
ที่ไปทำงานรับจ้างอยู่ที่กระบี่เนี่ยไปกู้เงินกับในทุนคนนึงนะคะ
ที่สุรินทร์นายทุนให้เขามาทวงหนี้กับยาย

พอยายบอกไม่มีเงินในทุนบังคับให้ถอดสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท
มูลค่า สามหมื่น บาทให้ไปนะคะ ยี่สิบแปด สิงหาคม
ตอนบ่ายสองโมงครึ่งมาอีกค่ะครั้งที่สองนี่บังคับให้ยายถอดสร้อยเลสข้อมือไปอีกเส้นหนึ่ง
แล้วจะให้ยายเซ็นหนังสือยินยอมรับสารภาพนี่ยายบอกยายไม่เซ็นนะคะ
ยายสุบินบอกว่าในทุนคนเดิมมาข่มขู่ต่างนานาจะให้เซ็นหนังสือรับสารภาพหนี้
แล้วจะเอาวัวเนี่ยค่ะวัวในคอกนี้รวมถึงรถของหลานที่จอดอยู่จะเอาไปด้วย
ยายบอกไม่ยอม ยายไม่ยอมนะคะ เพราะว่าวัวที่อยู่ในคอกเนี่ยยายบอกได้มาเพราะว่าถูกลอตเตอรี่
ก็ได้เงินมาสองหมื่นเอาไปซื้อวัวมาให้หลานเลี้ยงจะเอาไว้เป็นทุนการศึกษา
ในทุนจะมายึดไปแบบนี้จะสู้ให้ถึงที่สุดถ้าในทุนเอาวัวออกไปไม่ยอมค่ะ
ถ้าไม่ให้เงินมันจะเอาวัวด้วย อืม อืม เออ ยาย ไม่ให้เงินเนาะยายไม่มีเนาะว่า ยายไม่มีจะเอาเงินประกันเอาวัวประกันเขาว่างั้นเออก็เอาวัวประกันยายไม่ให้ทำยังไงก็ยายไม่ให้อยู่แล้ว ยายไม่ยอม อันแกแล้วไม่ต้องมาขู่ยายหรอกยายไม่มีอะไรให้หรอกค่ะ ทองก็เอาไปแล้วแล้วยายจะเอาอะไรใครับ อืม ทองก็ไปหมดแล้วเนาะ ห้
แล้วก็บอกหนูหนูก็ไม่ฟังอย่ามาเลยยายไม่มีตังค์ให้หรอก
ยายเจอแบบนี้ก็ตกใจนะคะ ลูกสาวของคุณยายสุบิน
ซึ่งก็เป็นแม่ของหลานที่ไปกู้เงินในทุนมาเนี่ยค่ะบอกว่าถามลูกสาวแล้ว
เงินที่ยืมไปเนี่ยลูกบอกว่าส่งดอกให้ประจำทุกสิ้นเดือนเลย
แต่ว่าช่วงนี้เจอพิษเศรษฐกิจแล้วไม่มีงานทำก็หาเงินส่งดอกไม่ทัน
ก็เลยทำให้เจ้าหนี้เนี่ยมาทวงยายมาขู่ยายนี่แหละค่ะ
ขอให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะว่าถึงแม้ลูกสาวจะเป็นหนี้
แต่ทำไมต้องมาข่มขู่ยายซึ่งไม่เกี่ยวข้องกัน
ล่าสุดวันนี้ค่ะ พันตำรวจเอกเศรษฐกรสมัยจารุวัฒน์ผู้กำกับสภบ้านหนองจอก
พูดถึงความคืบหน้าคดีนี้บอกว่าตำรวจกำลังสอบปากคำคุณยายนะคะ
แล้วหลังจากนั้นจะออกหมายเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แหล่งข่าวบอกว่าในทุนคนนี้เป็นผู้หญิง
หลานสาวของผู้เสียหายไปกู้เงินนอกระบบจากคนนี้มา แปดหมื่น
แล้วก็เกิดปัญหาสภาพคล่องมันก็เลยมาถึงจุดนี้ค่ะ
นายทุนตามมาทวงหนี้ยายทำให้ยายเดือดร้อนค่ะ